ไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
รุ่นพี่ค่ะคือไปประสบเจอกับน้องรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ารุ่นน้องเนี่ยคือนั่งดื่มกินกันอยู่
แล้วเหมือนลักษณะคือเมาอะค่ะตะโกนให้ของลับรุ่นพี่
รุ่นพี่โกรธนะคะเอาคัตเตอร์ออกมาทำร้ายร่างกายรุ่นน้อง
ได้รับบาดเจ็บไปสักประมาณหกคน
แล้วแต่ละคนเนี่ยเย็บเนี่ยรวมแล้ว
ก็สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เข็มด้วยกันนะ
คนที่บาดเจ็บสาหัสที่สุดเนี่ยก็คือเห็นบอกว่า

หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ปกครองฝ่าย

แต่ทีนี้ผู้ปกครองบอกว่าแหมก็กลัวเหลือเกิน
กลัวว่าคดีจะไม่คืบค่ะไปร้องต่อนี่เลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้รองผู้การก็เลยเดินทางไป
โรงพักจุดเกิดเหตุก็คือสพช้างเผือก
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันวาเลนไทย

กลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนั่งดื่มสุรา

อีกกลุ่มหนึ่งเป็นรุ่นพี่ปีสองค่ะ

แล้วก็มีการตะโกนให้ของลับกัน
จนเกิดการทะเลาวิวาสชกต่อยกัน
และรุ่นพี่ได้ใช้คัตเตอร์

ได้รับบาดเจ็บหกคน

เดินทางมาที่โรงพักช้างเผือก

ตัวเขาเองกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับหอพัก
แต่เห็นเพื่อนกำลังมีเรื่องทะเลาวิวาส

แต่ปรากฏว่ากลับถูกแทง
ไส้เกือบทะลักออกมาด้วย

ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้จักกับรุ่นพี่

อย่างแน่นอนค่ะ ผมไม่ได้ไปตั้งใจจะไปหาไงครับ
ผมไปเจอพอดีไงครับแต่ว่ามีปัญหาก็เลยเออจอดลงมาดูไง เลยเข้าไปห้ามแต่ก็โดนลูกหลง ไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกันมาก่อนเลย ไม่ครับเพราะผมก็ไปไม่ได้ไปทะเลาะวิวาทผมก็ไปเอาเพื่อนออก อ๋อไป
ก็เห็นว่าเพื่อนมีปัญหาผมก็เลย ครับเดินไปห้ามปรามพยายามเกลียดให้ออกมา เดินไปช่วย แล้วเราอันนี้
คือเราโดนลูกหลง ใช่ครับเพื่อนผมคนหนึ่งเห็นกำลัง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุพ่อแม่ของน้อง
ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย

แต่เกรงว่าคดีอาจจะคืบหน้าช้าไป
ก็เลยไปร้องเรียนกับผู้การจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ล่าสุดได้สั่งการให้พนักงานสอบสวน
นักทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะคะว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ